สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
คุณอยู่กับเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่ค่ะ ใช่ค่ะมาเช้าวันนี้นะคะ
จะบอกว่าถึงเวลาแล้วที่ฝ่ายชายอย่างคุณกึ้งเฉลิมชัย
ออกมาพูดบ้างหลังจากที่ดราม่าปัญหาอีรุงตรุงนังนะคะ
สาวเนี่ยเขาออกมาเคลียร์กันไปแล้วอาจจะเคลียร์บ้างไม่เคลียร์บ้างแต่ไม่รู้
เพราะฉะนั้นมาฟังอีกหนึ่งต้นต่อแล้วกันนะคุณกึ้ง
เมื่อวานนี้หลายคนอยากรู้เหมือนกันว่าคุณกึ้งจะตอบปัญหาเรื่องนี้ว่ายังไงนะคะ
ซึ่งจริงหลังจากที่ปล่อยให้สาวเจนนี่ออกมาเคลียร์เรื่องราวดราม่า
ที่เป็นเหตุให้ต้องยุติความสัมพันธ์กับไฮโซหนุ่มกึ้งเฉลิมชัยด้วยตัวเองถึงสามครั้งนะคะ
รวมถึงสองสาวสมาชิกแก๊งนางฟ้าด้วยวุ้นเส้นวิริธิพาแล้วก็แอนอลิชา
ที่มีรายชื่อเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็ต้องเป็นเดือดเป็นร้อนด้วยเช่นกัน
อย่างที่บอกไปฝ่ายชายล่าสุดนี้ค่ะออกมาพูดถึงเรื่องราวทั้งหมดแล้ว
พร้อมกับฝากคำพูดบางอย่างกลับไปหาแอนอลิชาด้วยไปฟังสัมภาษณ์หนุ่มกึ้งกันเลยค่ะ
ผมกับคุณเจนนี่เนี่ยก็เรียกได้ว่ามีการผ่านอุปสรรคด้วยกันมาเยอะ
ผ่านปัญหาด้วยกันมาเยอะ ความสัมพันธ์ระหว่างผมกับคุณเจนนี่เนี่ย
เราสองคนก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันคุณเจนนี่ให้เกียรติผม แล้วผมก็ให้เกียรติคุณเจนนี่นะครับ
แล้วผมขอยืนยันว่าผมไม่เคยทำผิดต่อคุณเจนนี่
แล้วขอให้ความมั่นใจว่าเราสองคนเนี่ยไม่ได้ทำผิดต่อกันและกัน
คุณแอนนะครับได้มาตัดสินผม โดยที่ไม่ได้รู้ข้อมูลอะไรเลยเกี่ยวกับคนสองคน
มาใช้คำที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับ ทำให้ มีกระแสความเกลียดชังมาถึงผม
คุณแอน ได้
กล่าวตัดสินผมทางสื่อนะครับแต่ว่าจะขอโทษผมทางลับเป็นการส่วนตัว
ที่คุณกึ้งเขาไม่สบายใจเนี่ยเพราะว่าในโลกโซเชียลเขาบอกว่ามันมีผลกระทบไม่ได้แค่เขาคนเดียว
เพราะว่าด่าเขามาแบบนี้หลานเขาโดนไปด้วยหลานเขายังเด็กอยู่
มีคนไปถามว่ารู้หรือเปล่าว่าคุณอาเป็นคนเลว
โดนไปถึงคุณพ่อโดนไปถึงต้นตระกูล
เขาก็เลยรู้สึกไม่สบายใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นนี้นั่นเองนะคะ

เมื่อคืนนี้ก็ได้มีการโพสต์ภาพจูงมือน้องริชา
ลูกสาวตัวน้อยกับคุณสามีภูริฮิรัญพฤกษ์
พร้อมกับข้อความว่าหนีความวุ่นวายในเมืองกรุง
งานนี้ก็เลยไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าคำพูดจากคุณกึ้งเนี่ย
ไปถึงหูสาวแอนแล้วหรือยัง

เขาบอกว่ายังมีอีกหนึ่งสาวที่ถูกดึงเข้าไปเอี่ยวกับเรื่องนี้
จริงเหมือนคนนี้ไม่น่าจะเกี่ยวด้วย

กดไลค์คอมเมนต์จากชาวเน็ตที่ด่าทอนสาววุ้นเส้น
ต้องออกมาชี้แจงผ่านทางอินสตราแกรมส่วนตัวไปรอบนึงแล้ว
แต่ว่าล่าสุดค่ะเมื่อคืนนี้เจอกับก้อย
เจ้าตัวกลับไม่ขอให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้

บอกว่ามันไม่อยากให้เป็นประเด็นอีกไม่อยากขยายความต่อ
พอแล้วกับปัญหาอยากจบปัญหาเอาไว้แค่นี้ค่ะ

ชาวเน็ตเอามาเกี่ยวยงด้วยคุณจ๋า

เธอก็ไปเที่ยวทะเลนั้นลาของเพื่อนมีความสุขของเธอเนาะ
ก็โพสต์รูปลงแล้วก็เออก็มีคนรอยยิ้มอะไรอย่างนี้
ชาวเน็ตก็ไปโยงกันเออแต่ยิ้มถึงหมายถึงเรื่องนี้หรือเปล่า
แต่ว่าคุณจ๋าก็ออกมาเบรกดราม่าว่า
ไม่เกี่ยวกับจ๋านะคะไปเที่ยวก็ต้องยิ้มกัน